จากที่กำแพงเพชรทีนี้ก็ต้องเตือนกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าล่าสุดทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติก็มีการเตือนมาแปดจังหวัดท้ายเขื่อน
ที่หลังจากนี้จะต้องมีการเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมรับมือกับน้ำที่จะสูงขึ้นด้วยนะคะ
โดยกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเนี่ยก็มีการประกาศเตือนตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสองตุลาคมค่ะ
คือจะมีฝนตกหนักในภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนแล้วก็จะเกิดน้ำหลักในพื้นที่นะคะ
รวมถึงพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำเจ้าพญาเนี่ยคือมันมีน้ำไหลลงเหนือเขื่อนเจ้าพญาเพิ่มมากขึ้น
ประกอบกับมีปริมาณน้ำไหลลงเขื่อนป่าศักดิ์เพิ่มมากขึ้นทีนี้ก็ต้องมีการระบายน้ำจากเขื่อนป่าศัก
ทีนี้พอพูดถึงการระบายน้ำคุณผู้ชมพื้นที่ท้ายเขื่อนต่างอันนี้ต้องเฝ้าระวังเลยนะคะ
เพราะว่าจะทำให้ระดับน้ำตั้งแต่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะเพิ่มสูงขึ้น
จากปัจจุบันประมาณเมตรยี่สิบถึงสองเมตรสี่สิบนะคะแล้วก็ท้ายเขื่อนพระรามหกก็จะเพิ่มสูงขึ้น
จากปัจจุบันเนี่ยประมาณ สอง เมตร สามสิบ ถึง สอง เมตร แปดสิบ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงห้า ตุลาคมนี้
ทีนี้ แปด จังหวัดท้ายเขื่อนที่จะต้องเฝ้าระวังมีจังหวัดไหนบ้าง
คุณผู้ชมดูดีนะคะจะได้เตรียมพร้อมที่จะรับมือขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะ
มีจังหวัดชัยนาทแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณตำบลโพนางดำออกตำบลโพนางดำตกที่อำเภอสัพพยานะคะ
ที่จังหวัดสิงห์บุรีแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณวัดเสือข้ามวัดสิงห์อำเภออินบุรีอำเภอเมืองสิงห์บุรีแล้วก็อำเภอพรมบุรี
ส่วนจังหวัดอ่างทองเนี่ยนะคะก็คือบริเวณคลองโผงเพงแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณวัดชโยที่อำเภอชายโยแล้วก็อำเภอป่าโมก
ลพบุรีเนี่ยริมสองฝั่งแม่น้ำป่าสักบริเวณอำเภอพัฒนานิคม และจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็บริเวณคลองบางบานริมแม่น้ำน้อย
บริเวณตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่
ริมสองฝั่งแม่น้ำป่าสักอำเภอท่าเรืออำเภอนครหลวงอำเภอพระนครศรีอยุธยาจรดแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ส่วนจังหวัดสระบุรีเนี่ยก็คือริมสองฝั่งแม่น้ำป่าสักอำเภอวังม่วงอำเภอแก่งคอยอำเภอเมืองอำเภอเสาไห้แล้วก็อำเภอบ้านหมอ
ปทุมธานีกับนนทบุรีก็ต้องระวังค่ะ พื้นที่ลุ่มต่ำนอกแนวคันกั้นน้ำริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และกรุงเทพมหานคร
พื้นที่ที่ต้องระวังคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจชาวกรุงเทพนะคะ
ต้องระมัดระวัง พื้นที่บริเวณแนวคันกั้นน้ำริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพญา
ช่วงนี้ก็จะต้องดูข่าวแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
นี่เป็นประกาศล่าสุดจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติค่ะ ใช่ครับ